คุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยค่ะผู้ชายคนนึงนะคะ
มีภรรยาแต่งงานอยู่กินกันมาสี่ปีแล้วผู้ชายคนนี้เป็นพ่อค้าผักสดในตลาด
ปกติวันอาทิตย์จะไปสังสรรค์นอนอยู่บ้านเพื่อนแล้วกลับมาวันจันทร์บ่าย
แต่ช่วงหลังระแคะระคายเหมือนว่าภรรยาแอบคุยกับผู้ชายสักคนอยู่แน่
ตัดสินใจว่าอาทิตย์ออกไปสังสรรค์แหละแต่กลับมาบ้านวันจันทร์ตอนเช้า
ครับไม่ใช่เวลาปกติที่กลับมาอืม
กลับถึงบ้านมีผู้ชายอยู่ในบ้านจริงได้ยินเสียงผู้ชายอยู่ชั้น๒
ขึ้นไปดูเนี่ยโอ้โหภาพบาดตาบาดใจเลย
ถอดเสื้อนั่งอยู่กับภรรยาในห้องนอน
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะคว้าปืนยิงผู้ชายคนนั้นบาดเจ็บเลยค่ะ
มารู้ทีหลังว่าผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเก่าของภรรยาเขาเองแอบคุยกันจริงด้วยอะ
ตำรวจสพสามพรานนะคะเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันที่บ้านหลังหนึ่งในซอยสามพราน
หรือว่าซอยหล่อเสาในพื้นที่ตำบลคลองใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ลักษณะเป็นบ้านสองชั้น มีกองเลือดอยู่หน้าบ้านหนึ่งกอง
มีในบ้านอีกหนึ่งกองแล้วก็พบปลอกกระสุนขนาดเก้ามอมออยู่สี่ปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ คนเจ็บเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสามสิบปี
ถูกยิงเข้าที่ต้นแขนซ้ายกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุค่ะอายุสามสิบปีเหมือนกัน
เป็นพ่อค้าขายผักสดอยู่ที่ตลาดนัด เขามามอบตัวกับตำรวจเองนะคะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับภรรยามาสี่ปีแล้ว
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยก็เพิ่งจะซื้อได้ไม่นาน ปกติทุกวันอาทิตย์กับวันจันทร์เนี่ย
เป็นวันหยุดของเขาไม่ได้ออกไปขายผักที่ตลาด
เขาก็มักจะไปสังสรรค์กับเพื่อนพฤติกรรมปกติคือ
คืนวันอาทิตย์จะไปนอนค้างตามบ้านเพื่อนหรือว่าบ้านญาติที่ไปสังสรรค์
แล้วค่อยกลับบ้านมาช่วงบ่ายของวันจันทร์
แต่ระยะหลังเนี่ยมันระแคะระคายแปลกรู้สึกภรรยาเปลี่ยนไป
เหมือนว่าแอบคุยกับใครอยู่ ก็เลยเฝ้าสังเกตพฤติกรรมเรื่อยมา
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะเขาก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนตามปกติอะแหละ
วันอาทิตย์แต่เอกใจอะไรบางอย่างตัดสินใจกลับมาบ้านตอนเช้า
ซึ่งไม่ใช่ช่วงเวลาที่กลับปกติ จังหวะเดินเข้าบ้านได้ยินเสียงผู้ชายอยู่ชั้นสองของบ้านค่ะ
ก็เลยรีบเดินขึ้นไปดู เปิดประตูห้องพลั่วเข้าไปเท่านั้นแหละ เห็นคนเจ็บอะ นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวอยู่ในห้องนอนกับภรรยาของเขา โอ้โหเขาบอกตอนนั้นนั้นเลือดขึ้นหน้าเลย วิ่งไปหยิบอาวุธปืนที่อยู่ในลิ้นชักแล้ว ครับ
ยิงใส่คนเจ็บตอนที่เขาวิ่งหนีลงบันไดไปสามสี่นัดจนโดนยิงเข้าไปที่แขนซ้าย
หลังจากนั้นเขาก็ทิ้งปืนไว้ในบ้านแล้วขับรถออกไป
เขาบอกว่าขับรถวนอยู่หลายรอบตัดสินใจเอายังไงดี
สุดท้ายก็มามอบตัวกับตำรวจนะคะส่วนภรรยาเนี่ยหนีไปอยู่บ้านญาติแล้ว
เรื่องต้นรู้ว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นอดีตแฟนเก่าของภรรยาเป็นแฟนเก่าของภรรยาของเขาเอง
ซึ่งระยะหลังเนี่ยแอบติดต่อกันอยู่ซึ่งตัวเขาเองก็ระแคะระคายว่าภรรยาเนี่ยเหมือนจะแอบคุยกับใครอยู่
แต่ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นแฟนเก่าเบื้องต้นเดี๋ยวตำรวจก็ต้องรอสอบปากคำทั้งภรรยาแล้วก็คนบาดเจ็บด้วยเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างชัดเจนนะคะ
คือเรื่องอย่างนี้มันก็เข้าใจว่ามันก็เป็นเรื่องของความลำบากใจนะแต่ละฝั่งแต่ละฝ่าย
แต่มันก็ถึงขั้นใช้ปืนยิงกันไม่ได้

มันก็ต้องเจรจากันเองอะเลยเอามาทำร้ายร่างกายกันหรือยิงกันแบบนี้มันไม่ได้ ครับ